เรื่องราวความแปลกที่มันเกิดขึ้น

มีคนนำรูปปั้นพญานาค
เอาไปทิ้งไว้ที่บริเวณสารเจ้าแม่นิลการ

ขอไปอยู่ในอ่างน้ำ
เหตุเกิดที่บริเวณศาลเจ้าแม่นิลการค่ะ
ใกล้กับสารเจ้าแม่เกล็ดแก้ว

วัดกลางถนนจำได้ไหม
วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้ง

เพราะว่าเขามากราบไหว้ขอพร
เจ้าแม่นิลการกัน นางสมปองวิถีเถื่อนอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
มีหญิงอายุประมาณสักสี่สิบปีได้เดินทางมาจากกรุงเทพนะ
ครับมาเล่าเรื่องราวบอกว่าตัวเขาเนี่ยฝัน
พบเจ้าแม่นิลการเป็นพญานาคสีดำ
อยู่ในลักษณะของรูปปั้นแต่ถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณ
ใกล้เคียงกับสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วเลย
โดยบอกว่าตอนนี้หมดเรี่ยวหมดแรงทรมานมากเกล็ดก็แห้ง
แสบเนื้อแสบตัวไปหมดแล้วให้ช่วยอันเชิญไปใส่อ่างน้ำให้ที
แล้วจะมาให้โชคให้ลาบก้อนโต หลังจากนั้นค่ะ อืม
ก็พากันไปเลยที่บริเวณศาลแล้วก็ไปพบรูปปั้นพญานาคสีดำ
ตาสีแดงขนาดใหญ่ถูกทิ้งวางกองอยู่ใต้โคนต้นโพ
ซึ่งเหมือนในฝันมากเขาบอกแบบนี้เหมือนกับที่ฝันเลย
มีการอัญเชิญรูปปั้นพญานาคเจ้าแม่นิลการเนี่ยไปลงอ่างน้ำเรียบร้อยแบบนี้
แล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นยังไง
เพราะเจ้าแม่นิลการไปเข้าสิงร่างของชาวบ้านคนนึง
และให้โชคกับหญิงสาวคนที่เดินทางมาตามหาเจ้าแม่นิลการ
นำไปเสี่ยงดวงเมื่องวดที่ผ่านมา
เขาได้โชคได้ลาบถูกรางวัลกันไปมากมาย
เอาล่ะชาวบ้านที่ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้ทราบข่าวกันก็มาค่ะ
มากราบไหว้มาขอพรบ้างมาขอโชคขอลาบบ้าง
ที่สารเจ้าแม่นิลการตามความเชื่อ
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปไหว้ขอพรแล้วเนี่ยจะสมหวังเหมือนกันทุกคนนะ
อันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมนะคะ